ดูความคืบหน้านะครับหลังจากที่สองวันที่ผ่านมาในโซเชียล
มีการช่วยกันแชร์ข้อความของคุณแม่คนหนึ่งที่ตามหาลูกชายวัยสิบสี่ปี
น้องเทียนที่หายไปในโรงแรมกลางกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น
ล่าสุดคุณแม่ก็มีการโพสต์เมื่อวานนะในช่วง สายหน่อยบอกว่าพบแล้ว
และลูกชายก็จากไปอย่างสงบจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับ
หลังจากแม่ของเด็กชายเทียนสุขานนท์สวัสดิ์อายุสิบสี่ปีหรือว่าน้องเทียนครับ
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กตามหาลูกชายโดยระบุว่า
ครอบครัวเดินทางมาถึงโตเกียววันที่สิบห้าเมษายน
เข้าเช็คอินที่โรงแรมย่านกินซ่าตั้งแต่บ่ายสอง
พอตอนดึกลูกชายคนโตหายไปไม่ทราบว่าเดินไปไหน
พร้อมระบุรูปถ่ายรูปร่างของน้อง
เบาะแสต่างที่เห็นภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิด
ให้ทั้งคนไทยในญี่ปุ่นคนในโซเชียลช่วยกันแชร์ช่วยกันตามหา
อันนี้เป็นภาพสุดท้ายที่เจอใส่ชุดนอนออกไปแบบนี้บางนะครับ
ภาพวงจรปิดของโรงแรมก็เห็นภาพน้องเดินออกจากห้องไปที่ลิฟท์ชั้นห้า
ที่ครอบครัวนั้นพักอยู่ตอนสักห้าทุ่มครึ่งของคืนวันเดียวกัน
ครอบครัวได้พยายามติดตามหาตลอดทั้งคืนเพราะว่าเป็นห่วง
หากออกไปข้างนอกกังวลว่าอาจโดนจับตัวไปหรือว่าประสบอุบัติเหตุ
ขณะที่หายไปไม่มีแจ็คเก็ตไม่มีเงินไม่มีโทรศัพท์มือถือ

ครอบครัวก็เลยประสานไปยังโรงแรมแล้วก็ตำรวจช่วยกันตามหา
เช้าเมื่อวานคุณแม่ของน้องได้โพสต์ข้อความเป็นข่าวเศร้าบอกว่า
พบน้องเทียนแล้วและน้องได้จากไปอย่างสงบสุข
ด้วยอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดและของงดตอบคำถาม
และการติดต่อใดทั้งสิ้นนะครับ
ขณะที่อาของน้องได้มีการทวิตข้อความระบุว่า
ตำรวจญี่ปุ่นพบน้องอยู่ที่โรงพยาบาล พ่อและแม่ของน้องได้เดินทางไปยืนยันตัวตนที่โรงพยาบาล และอยู่
การชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต ทางนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว จะดำเนินการตามกระบวนการทางกงสุลออกใบมรณบัตรและดำเนินการเรื่องร่างของน้อง

อย่างไรก็ตามยังต้องรอผลการชนะสูตร
พลิกศพของเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต
อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งระบุว่า

และประตูนั้นล็อกจากด้านนอก
ล็อกจากด้านในไม่สามารถจะเปิดจากด้านนอกได้
แล้วน้องนั้นพยายามหาทางออกจนพลัดตกลงมา
คุณแม่ของน้องยืนยันนะครับว่า
รายละเอียดเรื่องนี้ไม่ตรงกับความจริง
และไม่ได้ออกมาจากปากของคุณแม่
ขอความกรุณาหยุดส่งต่อข้อมูลนี้นะครับ
อันนี้สุดท้ายต้องรอให้ทางตำรวจของญี่ปุ่นเขาสรุปก่อน
แล้วคงจะมีการชี้แจงให้ทราบว่าน้องนั้นเสียชีวิตจากสาเหตุใด
ใช่ก็คิดซะว่าให้เวลาครอบครัวหน่อยก็แล้วกัน
คือมีหลายคนก็ช่วยตามหาน้องนะคะ
แล้วก็คาดคันอยากได้คำตอบจากครอบครัวว่า
ตกลงน้องเป็นอะไรอยากให้คุณแม่มาแจ้งหน่อยอัปเดตหน่อยได้ไหม

คงต้องขอเวลาทำใจกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวก็ถ้ามีความชัดเจนอะไรเดี๋ยวเขาก็แจ้งกันมาเองนะคะ